คุณอมรรัตน์ก็โพสต์ค่อนข้างรุนแรง
มีการกระทบกระทั่งกันบ้างหรือเปล่าครับ ก็เป็น นานาทัศนะของแต่ละคน ครับ
ก็ยังเป็นน้องที่น่ารักอยู่นะครับ
แบบเวลาเราบอกเด็กคือไม่กัด น่ารักน่าชัง อ่า
ท่านผู้ชมครับนี่คือเสียงสัมภาษณ์จากคุณภูมิธรรมในวันนี้นะฮะ
นักข่าวก็เดินไปถามโดยเฉพาะเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นฮะ
เจี๊ยบอมรัตน์ คุณภูมิธรรมบอกนี่เป็นน้องที่น่ารักน่าชังเลยนะเนี่ย
ค่ะก็ตั้งตัวไม่ทันนะคะเป็นความน่ารักแบบกระทันหันมาก็
อยู่ดีก็น่ารักนะคะกระทันหันแล้วก็รุนแรง
ก็ขอขอบคุณพี่ชายที่แสนดีค่ะ
ทำไมน่ารักกระทันหันเมื่อก่อนไม่น่ารักเหรอ
ก็ตลอดมานะคะมันก็ไม่เคยเห็นเห็นกันน่ารัก
ถ้าน่ารักแล้วจะทิ้งเราไปเหรอคะชัดนะ

ใช่อยู่ดีมันก็แบบน่ารักกระทันหันก็ตั้งตัวไม่ติด
แล้วก็ เราไม่ค่อยเข้าใจการเมืองแบบที่คุณภูมิธรรมทำอยู่นะคะ

เราก็คือเราก็เป็นน้องใหม่ทางการเมืองนะเข้ามาก็อยากทำงานนะ
เราก็อยากเปลี่ยนแปลงให้เป็นการเมืองใหม่แบบไม่ต้องเล่นเล่นการเมืองมากเกินไป
แล้วเราก็ไม่อยากเป็นตัวประกอบบนโรงละครแบบรัชดาลัยเทียเตอร์
เราก็ไม่ต้องการเป็นตัวละครในนั้น
อยากให้การเมืองมันมันรวมตัวกันด้วยไม่ใช่ด้วยกลุ่มก้อนผลประโยชน์
แต่ว่าเราอยากให้พักการเมืองรวมตัวกันด้วยอุดมการแล้วก็จุดยืนทางการเมืองแบบเดียวกัน
แต่ว่าเรายังไม่มีไม่เห็นนะคะ
ทีนี้ถ้าเกิดที่เพื่อไทยเขาแถลงข่าวในการจัดคั่วรัฐบาลใหม่
เขาก็จะย้ำตลอดนะฮะในทุกครั้งที่เปิดตัวพักต่างที่มาร่วมกันเนี่ย
บอกมันถึงเวลาแล้วนะที่ต้องสลายคั่วการเมือง
ไม่อย่างนั้นประเทศมันเดินไปต่อไม่ได้

คือมันมีวิธีที่ดีกว่านั้นแต่แต่คุณได้ละทิ้งโอกาสนั้นแล้วนะคะ
ไอ้การที่จะผ่าทางตันของประเทศสลายคั่วหรือว่า ตัดวงจรของรัฐทหารนะคะ
พรรคทหารที่พ่ายแพ้ยับเยินไปแล้วสองพรรค พรรคลุงสองพรรคอะ
พ่ายแพ้ยับเยินนะคะ คือวิธีที่มันดีกว่านั้น
แล้วก็ลุกขึ้นสู้ค่ะตรงนี้ก็ยืนยันนะคะ

มันเป็นเวลาที่คู่ต่อสู้ของเราอะนะคะอ่อนแอที่สุดนะคะ
ไม่ไม่มีความชอบทำที่สุดอ่อนแอที่สุดนะฮะ
ผู้มีอำนาจเหนือรัฐมนูลแล้วก็องค์กร ลักตั้งต่างๆ
องค์กรอิสระต่างๆมันได้เปิดเปลือยตัวเองออกมาหมดแล้วว่าประชาชนเขารู้ทันอะไรหมดแล้วเนี่ยแล้วก็ชนะการ
ทำไมถ้าต่อสู้ถ้ายังจับมือกันน่ะ ใครๆก็มาเป็นนายกไม่ได้ถ้าแปดพรรคยังรวมกันเหมือนเดิมเนี่ยใครๆก็เป็นรัฐบาลไม่ได้
แต่คุณก็เลือกที่จะปล่อยมืออันนี้ ก็เสียใจแทนพี่น้องประชาชนแบบมากๆ
ความรู้สึกของสอสอพักเก้าไกลหรือว่าคนในพักเก้าไกลตอนนี้รู้สึกยังไงฮะ
ก็ ผิดหวังแล้วก็รู้สึกว่าสิ่งที่เราจะสูญเสียไม่ได้นะคะ
เราสูญเสียตำแหน่งประธานสภาสูญเสียนายกสูญเสียการเป็นพรรคร่วมรัฐบาล
ทั้งที่เราชนะมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะสิบสี่ล้านเสียง
รวมกับฝั่งประชาธิปไตยก็ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ล้านเสียง
คือเราสูญเสีย อะไรอะไรไปหมดแล้วเพราะว่าการเล่นการเมืองแบบตรงไปตรงมานะคะ
แล้วก็เชื่อในสัจวาจาของเพื่อนฝั่งประชาธิปไตยด้วยกันไม่
มีสัญญาณหลาย ๆ อย่าง แต่เราก็พยายามแบบคิดว่าคนคนเราก็ต้องมีศักดิ์ศรีนะคะ
เราก็เชื่อมั่นในศักดิ์ศรี ในเมื่อมาฉีกกันอย่างนี้แล้ว
สิ่งที่เราจะสูญเสียไม่ได้ก็คือ voter นะคะคนที่เราต้องแคร์มากที่สุด
ก็คือพี่น้องประชาชนที่ไปเลือกตั้ง ยี่สิบหก ล้าน เสียง เป็นคนที่เราแคร์ที่สุดนะคะ อ่า
ตอนนี้เราไม่ได้ไม่มีตำแหน่งอะไรเลยนะคะแล้วจะมาหลอกให้เรา
มาหลอกให้เราเป็นแพ้รับบาปให้เราไปโหวตให้
ทั้งทั้งที่โวเตอร์เราได้สั่งเรามาในทุกช่องทางว่าไม่ให้โหวตให้
ทั้งทางออนไลน์แล้วก็ทั้งสอสอเป็นร้อยคนลงพื้นที่นะคะ
เสียงสะท้อนมาจากทุกทุกช่องทางว่ามีความแค้น มีความเจ็บใจนะคะ
ที่เป็นอย่างนี้นะคะที่เขาที่สร้างความผิดหวังให้กับเขาอย่างนี้
เพราะฉะนั้นถ้าเราถ้าเรายังไปโหวตให้เพื่อไทยอีกนะคะ
ขัดคำสั่งของเจ้านายเราคือประชาชน voter เราสั่งมาแบบนี้
แล้วถ้าเกิดเราทำแบบนั้นถ้าเราสูญเสีย พี่น้องประชาชนไปด้วย
เราก็จะไม่เหลืออะไรเลยเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนเป็นคนที่เราแคร์แล้วเราก็ฟัง
เราก็ไม่ได้ตัดสินใจเองโดยลำพังค่ะเราก็กลับไปถามแล้วเสียงมันออกมาชัดเจนที่สุด
คือถ้าฟังอย่างนี้เท่ากับว่าก้าวไกลคงจะไม่โหวตนายกให้กับเพื่อไทย
แนวโน้มสูงที่จะเป็นอย่างนั้นนะคะแต่เนื่องจากว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่คะ
เวลาเราพูดเรื่องการเมืองตอนนี้ต้องบอกว่าต้องบอกวันที่ด้วยนะคะเพราะว่าแต่ละวันเนี่ยมันไม่เหมือนกันค่ะ
วันที่สิบสิงหาตอนบ่ายนะคะ เอ่อเท่าที่ฟังเสียงสะท้อนมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เอ่อบอกว่าถ้าเกิดก้าวไกลไปโหวตให้
ก็คือจะประท้วงหน้าพรรคบ้างต่อไปจะไม่ไปเลือกตั้งบ้างนะคะผิดหวังอย่างแรงก็
แล้วอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็บอกว่าเชื่อมั่นในการตัดสินใจของพรรค
พักว่ายังไงก็ว่าตามกันอันนั้นคือส่วนน้อยนะคะแต่ส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดนะคะ
ก็คิดไปในทางเดียวกันคือคนเรามันก็เจ็บแล้วจำอะ
เมื่อวานที่เข้ามาเขาได้เขาได้คุยอย่างที่บอกไหมว่ามาขอเข้ามามาช่วยโหวตนายกให้หน่อย
จะได้ช่วยกันปิดสวิตช์สองลุงปิดสวิตช์สวอะไรก็ต่างที่เขาบอกไว้
วันนั้นก็ไม่ได้พูดอะไรนะคะมันก็คล้ายกันค่ะ
ก็ ถ้าพูดว่าเป็นการแสดงมันจะแรงเกินไปไหม
แต่ว่ามันไม่ได้มีอะไรในนั้นนะคะ
ก็บอกแล้วว่าเป็นการสร้างความชอบธรรมในการที่จะไปรับพรรคสองลุงมาร่วมรัฐบาลมากกว่า
ก็โดยอ้างว่าเพราะว่าก็เพราะว่าเราไม่ร่วมมืองานมาขอขมาแล้วมาอะไรแล้ว ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง